ของแม่สีแดงรอบใหม่นะครับ รอบนี้ผมมีคิวอยู่นะครับ
ขออนุญาตครับนั่งก่อนนะครับอะเชิญครับ
ไม่เกินสองพันแปดร้อยห้าสิบนะครับรอบนี้
กลับมาค่อยใส่นะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ เชิญครับ
เชิญครับ เชิญครับ ลูกรอคิว
มิสาธุอ้าวยกกลับไปเลยคุณแม่เด้อ
กลับเลย

ครับ

เชิญ

ขอ

ขอบคุณครับ